คุณผู้ชมครับในปีนี้เนี่ยนะครับสำหรับงานมหกรรมการเงินครั้งที่
เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
ตอบรับกับยุคดิจิทัลในวันนี้นั่นเองนะครับ
และสิ่งสำคัญไฮไลท์ในปีนี้ก็คือว่า
การขอสินเชื่ออนุมัติรวดเร็วและดอกเบี้ยนั้น
ยืนยันว่าถูกที่สุดและต่ำที่สุดในโลกครับ

ชีวิตดิจิทัล การเงินดิจิทัลนะครับ
คักไปด้วยประชาชนจำนวนมากครับที่สนใจเข้ามาลงทุน
สนใจออมเงินและสนใจขอสินเชื่อ
จากบรรดาหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนกว่า สองร้อยหกสิบ แห่ง
ทำให้ประธานการจัดงานในปีนี้นะครับคุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์
จะมียอดการทำธุรกรรมรวมแล้วไม่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมา
ซึ่งเคยทำได้ถึง เก้าหมื่น ล้านบาทครับ
ภายในงานนี้ครับคุณผู้ชมธนาคารและสถาบันการเงิน
ต่างก็แข่งขันกันนำแคมเปญที่ให้สิทธิพิเศษ
สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่สุดในโลก
คือสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นาน หก เดือน
มีทั้งธนาคารออมสินและธนาคารกสิกรไทย
ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่คิดอัตราคือ
ร้อยละศูนย์นาน สาม เดือน ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์ให้ดอกเบี้ยต่ำสุด
ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ธนาคารอื่นๆก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า และร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับ
คราวนี้มาดูในฝั่งของเงินฝากกันบ้างครับ
สำหรับเงินฝากดอกเบี้ยที่สูงสุดในตลาด

เงินฝากเผื่อเรียก หนึ่งร้อยสาม วันนะครับ
ให้ดอกเบี้ยร้อยละ สี่จุดสองห้า ต่อปี
เงินฝากประจำคู่ประกันให้ผลตอบแทนร้อยละสิบครับ
ธนาคารอื่นๆ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำพิเศษ
ให้ร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึงร้อยละ สองจุดสองห้า ต่อปี
นอกจากนี้นะครับภายในงานก็จะมีการพิจารณาสินเชื่อแบบเร่งด่วน
โดยสินเชื่อบ้านรู้ผลพิจารณาเร็วสุดใน เก้าสิบ นาที

รับรองว่าก็รู้ผลทันทีว่าตกลงผ่านไม่ผ่านนะครับ
ส่วนการสมัครบัตรเครดิตอนุมัติและรับบัตรได้ทันทีภายใน หนึ่ง ชั่วโมง
สินเชื่อเงินสดโดยใช้รถเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
จะรู้ผลอนุมัติภายในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ